นาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีคุณผู้ชมครับมาเรื่องเกี่ยวกับคุณแตงโมนะครับ
แม้ว่าตอนนี้เธอจะเหลือแต่อัฐิแล้วก็ตาม
แต่เรื่องของประเด็นโทรศัพท์ของเธอ

ตำรวจชี้เลยบอกว่า
ถูกโพสต์จากบอสตันสหรัฐอเมริกาครับ ค่ะ
หลังจากคุณแตงโมนะฮะจมน้ำไล่ไทม์ไลน์เลยนะ

หลังจากแตงโมจมน้ำนะครับคุณกระติกรวบรวมสัมภาระ
แล้วก็โทรศัพท์มือถือไปเก็บไว้ที่บ้านคุณแตงโม
กระทั่งพบร่างคุณแตงโมวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์
ค่ำวันนั้นคุณแม่ของคุณแตงโมไปขอรับทรัพย์สินที่สพเมืองนนทบุรี
แต่ตำรวจว่าไม่มีไงเพราะว่าคุณกติกไปเก็บไว้ที่บ้าน
กุมภาพันธ์คุณแม่ทราบว่าสัมภาระและโทรศัพท์มือถืออยู่ที่บ้าน
ก็เลยไปรับมาเก็บรักษาเอาไว้แล้วก็นำไปส่งตำรวจในวันรุ่งขึ้น
พฤษภาคมเพจของคุณแตงโมเริ่มเคลื่อนไหวอย่างประหลาด
ความจุหนึ่งเทเลไบต์ครับมีรูปภาพกว่าหนึ่งล้านสองแสนรูป
อยู่กับตำรวจ เจ็ดสิบห้า วัน ตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ จนถึง สิบสาม พฤษภาคม
อยู่กับคุณแม่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาขอไปครับ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์กับ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์
แล้วก็วันที่สิบสามพฤษภาคมอีกวันหนึ่ง
ส่วนโทรศัพท์มือถือของคุณกระติกคาดว่าจะเป็นรุ่นเดียวกันแต่คนละสี
วันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมทั้งสิ้นจำได้ไหมครับทำอะไรบ้างอะ
เพจเปลี่ยนภาพหน้าปกนะเป็นขอบตาดำเมื่อกี้
ส่งข้อความแรกหาคุณกระติกเจ็ดนาฬิกาสี่สิบหกนาทีวันเดียวกัน
และจนถึงขณะนี้เพจดังกล่าวก็ยังโพสต์อยู่
ล่าสุดมีการโพสต์คลิปของแซนบนเรือนะครับ
ข้อมูลตำรวจสืบสวนแล้วก็สันนิษฐานว่า
คนโพสต์ปริศนานี้นะใช้อะไรโพสต์อะ
คอมพิวเตอร์ครับใช้สมาร์ทโฟนครับ
โพสต์แบบตั้งเวลาอัตโนมัติเพราะอยู่ไกลใช่ไหม
จะได้ให้มันสอดคล้องกับเวลาในประเทศไทย

พิกัดข้อมูลมาจากเมืองบอสตันรัฐแมสซาชูเซตส์ประเทศสหรัฐอเมริกาครับ
โดยคนโพสต์ยังเคยโทรไลน์ถึงคนใกล้ชิดคุณแตงโมมานานกว่าเดือนเศษ
คุยกันวันละสามสี่ครั้งไม่ต่ำกว่าสามสี่ชั่วโมงนะ
แล้วก็ยังพบหลักฐานเชื่อมโยงกรณีการโอนเงินเข้าบัญชีคนใกล้ชิดของคุณแตงโม
ครั้งละ สองถึงสาม แสนบาทในช่วงที่โทรศัพท์มือถือยังไม่ถูกส่งมาให้ตำรวจ
ส่วนโทรศัพท์มือถือขณะนี้ อาจจะถูกส่งไปต่างประเทศแล้ว
อันนี้เป็นข้อมูลก่อนหน้านี้นะเราค่อยไล่ไป
เพจดาวแปดแฉกครับโพสต์ตั้งคำถามว่า
คนใกล้ตัวน้องแตงโมไปส่งพัสดุไปรษณีย์ด้วยตัวเองไปที่สหรัฐอเมริกาเมื่อสองสัปดาห์ก่อนจริงหรือไม่
จนมีคนเข้ามาติดตามและร้องเรียนให้คนใกล้ชิดออกมาชี้แจง
แล้วล่าสุดครับดาวแปดแฉกโพสต์อีกครั้งบอกว่า
ทนายเดชายอมรับแล้วว่ามือถือของคุณแตงโมนั้นแม่ส่งไปต่างประเทศจริงๆครับคุณผู้ชมฮะ
ใช่ค่ะแล้ววันนี้ทนายเดชาเองก็มีการไลฟ์สดแถลง นะคะในเพจของทนายเดชานี่แหละค่ะ ครับ
ตั้งคำถามตลอดช่วงที่ผ่านมานะคะตั้งแต่วันหยุดว่า
ใครเป็นคนโพสต์มือถือภาพในมือถือของคุณแตงโม

ทนายเดชาบอกว่าได้รับการยืนยันจากคุณแม่พนิดาค่ะ
บอกว่าอยู่ที่บังแจ๊กค่ะโทรศัพท์มือถือของคุณแตงโมเนี่ย
โดยส่งไปที่สหรัฐอเมริกาทางปรายศนีย์
แม่เป็นคนดำเนินการเองทั้งหมด
ซึ่งบังแจ๊กติดต่อมาหาแม่และคุยกันบ่อยจนสนิท
โดยบังแจ๊กอ้างกับแม่ว่ามีพยานหลักฐานสำคัญ
ทำให้แม่เชื่อว่าเป็นการฆาตกรรม
ส่วนเป็นการซื้อมือถือหรือเปล่า

หลังรับมือถือจากตำรวจสพนนทบุรี
อยากค้นหาความจริงว่าลูกถูกฆาตกรรมหรือไม่
ก็เลยติดต่อบริษัทโทรศัพท์มือถือเพื่อกู้ภาพ

หลงเชื่อบังแจ๊กว่ากู้ภาพได้
และอาจบ่งชี้ว่าเป็นฆาตกรรม
โดยพบว่ามีสองภาพที่ลบไป
แล้วบังแจ๊กอาจนำข้อมูลไปให้ยูทูบเบอร์คนดัง
แต่สุดท้ายก็ไม่มีภาพนี้ค่ะ

โดยหลังจากนี้สองวันคุณแม่จะออกมาพูดเองค่ะ
อันนี้ทนายเดชาบอกแบบนี้นะคะ
ซึ่งการที่คุณแม่นำโทรศัพท์ส่งให้บังแจ๊ก
นายเดชาบอกว่าแม่ไม่เคยแจ้งล่วงหน้า
วันที่มีข่าวก็ได้รับคำตอบจากคุณแม่ว่า
ส่งไปสหรัฐได้ประมาณสองอาทิตย์แล้ว
จ่ายค่าส่งประมาณ สองพัน กว่าบาทค่ะ
โทรศัพท์เนี่ยคุณแม่ยืนยันเลยอยู่กับบังแจ๊ก
เพราะฉะนั้นไอ้กิจกรรมอะไรต่างที่เกิดขึ้น
น่าจะเป็นฝีมือบางแจ๊กนี่คุณแม่บอกนะ
ทั้งเรื่อง Facebook เรื่องไลน์
ทุกอย่างคิดว่านะครับน่าจะมาอย่างนั้น
นี่คือเป็นสิ่งที่คุณแม่แจ้งให้ทราบ

ซึ่งอาจจะจริงหรือไม่จริงก็ได้แต่อันเนี้ย คุณแม่ไม่ได้พูดถึงเรื่องการซื้อขายโทรศัพท์
แต่คุณแม่แกบอกว่าแกเจตนาดีนะแกต้องการจะค้นหาพยานหลักฐาน

แบบนี้บางแจ๊กเอาภาพลับไม่เหมาะสมของน้องออกมาเผยแพร่ค่ะคุณ
คุณแม่ได้จะเตรียมจะแจ้งความหรือจะเอาผิดกับบังแจ็คไหมคะ ขอสอง

ที่ทนายเดชาบอกเลย จะแจ้งความไหมเอาภาพออกมาโพสต์ในลักษณะแบบนี้ ฮะ

ยืนยันว่าหลงเชื่อบังแจ๊กว่าจะสามารถกู้ภาพได้คิดว่ามีเจตนาดี
จึงฝากเตือนบางแจ๊กว่าควรหยุดเพราะเป็นการละเมิดสิทธิและพรบคอมพิวเตอร์
ทั้งเรื่องการกระทำและหนังสือเดินทางค่ะ
ทนายเดชายังยืนยันด้วยนะคะว่ายังทำหน้าที่ทนายความต่อค่ะ
รอให้คุณแม่หายเครียดก่อนแล้วจะคุย
ให้คุณแม่ต้องระวังทั้งการแถลงข่าวและการกระทำทุกอย่าง
โดยลูกชายก็เป็นห่วงเรื่องสุขภาพจิตของคุณแม่
เพราะมีหลายคนเข้ามาให้ข้อมูลว่าเป็นการฆาตกรรมค่ะ

เพราะว่าวันเนี่ยมันจะมีคนเข้ามาคอยคอยเสี่ยมคอยบอกว่าฆาตกรรมฆาตกรรมอย่างในงานศพเนี่ย
ก็จะมีดาราคนหนึ่งใกล้ที่คนสนิทของหมอผู้หญิงคนหนึ่ง
แล้วคุณแม่ก็ พูดคุยกับคนพวกนี้อันนี้เป็นเรื่องที่ผมเป็นห่วง
เออผมก็รู้สึกเห็นใจคุณแม่นะ
อยากจะค้นหาความจริงแต่แต่วิธีการทำแบบนี้
อาจจะ เป็นวิธีการที่ คิดน้อยหรือเปล่า
ทนายเดชายังบอกด้วยนะคะว่าจากการสืบสวนของเจ้าหน้าที่
พบว่ามียูทูบเบอร์คนหนึ่งโดนหลอก
และหลงเชื่อว่ามีการก่อเหตุบนเรือโดยหลงเชื่อบังแจ๊กไปด้วยค่ะ
ส่วนพี่ชายของคุณแตงโมนะครับพี่ต่อยดายศตอนนี้บอกว่า
รู้แล้วนะ เรื่องที่คุณแม่ส่งมือถือไปให้บังแจ๊ก
รู้จากนักข่าวนี่แหละนะครับเอาแล้วพี่ต่อยว่าไงฮะ
คือทีมข่าวโทรหาพี่ต่อยดายศเดชจบพี่ชายของคุณแตงโม
ยอมรับว่าเพิ่งจะทราบข่าวจากสื่อมวลชนเช่นกัน
ส่วนจะดำเนินการอย่างไรกับบางแจ๊กหรือไม่
คงต้องว่ากันอีกทีนะฮะ
ตอนนี้ยังไม่ได้ตัดสินใจครับฟังพี่ต่อยดายศหน่อยฮะ
อันนี้เดี๋ยวก็ค่อยว่ากันต่อไปเนาะ
ก็ต้อง ดูก็ต้องดูก่อนเนาะ ว่าคือ
ค่ะแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคุณแม่ไม่ได้มีมาปรึกษาพี่ต่อยเลยใช่ไหม

ครับ ก็คือถ้าเกิดมีอะไรคืบหน้าก็บอกพี่แล้วกันเนาะ
หรือพี่ก็ติดตามทางเพจอยู่แหละ
ขณะที่ตำรวจสอทนะครับ
ขอความร่วมมือคนใกล้ชิดคุณแตงโม

มาให้ปากคำหน่อยได้ไหมที่เอาไปโพสต์กันมั่วไปหมดเนี่ย
พลตำรวจโทกรชัยคล้ายคลึงนะครับ
ผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาจกรรมทางเทคโนโลยี

เปิดเผยความคืบหน้าหลังจากคุณกระติก
คุณกติกนะครับมาแจ้งความนะฮะ
บอกว่าให้ตรวจสอบผู้ใช้แอคเคาน์ของคุณแตงโม
ที่โพสต์ข้อความจนเธอได้รับความเสียหาย
สำหรับพิกัดที่มีการรายงานข่าวนั้นครับ

โดยจะขอความร่วมมือไปยังบุคคลใกล้ชิด
หรือคนที่เกี่ยวข้องเข้าให้การกับตำรวจ

ส่วนกรณีที่มีการออกมาบอกว่า
มือถือของคุณแตงโมเนี่ยถูกส่งไปที่ไหนยังไงเนี่ย
ต้องให้ปากคำถึงเจตนาของการส่งไป
ว่ามีเหตุผลอะไรก่อนนะครับ
ค่ะ ส่วนความเคลื่อน

อาจจะต้องมาซักถามนะครับว่า
เมื่อ มือถือไม่อยู่เนี่ย ท่านให้ใครไปหรือไม่
แล้วให้ไปแล้วเนี่ยให้ไปด้วยเหตุผลใดหรือไม่
แล้วถ้าเป็นเครื่องต้นทางที่ทำให้เกิดปัญหาของการโพสต์
มันก็ต้องมาระบุตัวตนกันแล้วครับว่า

ต้องถามเขาว่าให้ไปด้วยเหตุผลใดนะครับ
มันต้องมีเจตนาก่อนครับต้องมีเจตนา
ถ้าเขาให้ไปเพราะว่าให้เอาไปใช้
แต่พอดีให้ไปเนี่ยมันเป็นเครื่องที่เป็นปัญหาพอดี

ราะว่ามันมันต้องมีมันต้องมีหลายหลายปัจจัยที่เข้ามา
สวมรอยโพสต์แบบนี้มันผิดกฎหมายยังไง

ซึ่งอาจเกิดการตัดต่อเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวหลังจากเสร็จสิ้นพิธีชาปนกิจศพคุณแตงโมเมื่อช่วงเย็นวันนี้นะคะ
วันนี้ทีมข่าวของเราก็ไปที่คริสตจักรเมโทดิสรังสิตคลองสี่และชาปนสถานค่ะ
ซึ่งวันนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่คริสตจักรได้ทยอยเก็บของที่ใช้ในงานชาปนกิจเกือบหมดแล้วนะคะคุณผู้ชม
ยังคงเหลือดอกไม้ที่ใช้ในการตกแต่งในงาน แล้วก็อัฐิของคุณแตงโมนั้นก็มีการเก็บไปตั้งแต่เมื่อช่วงเช้านะคะ
สอบถามคุณพ่อประสิทธิ์ชุมแวงวาปีเจ้าหน้าที่คริสตจักรเมโทดิสผู้ดูแลอุโมงค์เพลิงบอกว่าได้เก็บอัฐิของคุณแตงโมตั้งแต่ตอนเจ็ดโมงเช้า
แล้วก็จะนำไปเก็บในห้องอัฐิก่อนหลังจากนั้นจะแบ่งเป็นสองส่วนเพื่อรอญาติมารับในวันเสาร์นี้
นำไปลอยอังคารและอีกส่วนหนึ่งก็จะนำไปเก็บไว้คู่กับคุณพ่อโสพลที่ช่องหมายเลขเก้า
เก็บอัฐิของน้องเขาครับมีเหตุการณ์แปลกประหลาดอะไรไหมครับผม
ไม่มีครับไม่มีเพราะว่าคริสเตียนของเรานี่
ถ้าเสียชีวิตไปพระเจ้าก็รับตั้งแต่
ตอนที่หมดลมหายใจแล้วครับครับตอนเช้าเจ็บก็ไม่มีอะไรนะอืมไม่มีไม่มี

ครับไม่มีสิ่งแปลกหรือว่าอะไรเข้ามาอะไรเลยใช่ไหมครับ
ใช่ไม่มีอะไรมารบกวนเลย
ส่วนบรรยากาศที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งนะคะ
จุดที่วางช่อดอกไม้ก็ยังพบว่ามีช่อดอกไม้สดวางอยู่จำนวนมาก
อยู่ในสภาพใหม่คือซึ่งแสดงว่าก่อนหน้าที่ยังไม่มีพิธีชาปนกิจ
ก็ยังคงมีแฟนคลับเดินทางมาวางดอกไม้อย่างต่อเนื่องค่ะ
ส่วนที่มีกระแสข่าวบอกว่ากลุ่มแฟนคลับของคุณแตงโม
จะร่วมกันจัดพิธีทำบุญเลี้ยงพระในโอกาสครบรอบการเสียชีวิตหนึ่งร้อยวันที่ท่าเรือแห่งนี้
ประธานชุมชนพิบูลสงครามหนึ่งคุณสุรินสะและกุล
บอกว่าก่อนหน้านี้กลุ่มแฟนคลับก็มาปรึกษาเรื่องนี้

แล้วตรงจุดนี้ก็มีการนำร่างผู้เสียชีวิตขึ้นมาแล้วหลายรายก็อยากให้มีการทำบุญสักครั้งค่ะ
สำหรับการวางช่อดอกไม้ที่จุดนี้นะคะ
ถ้าทางเทศบาลนครนนท์มีคำสั่งห้ามออกมา
ก็จะยกเลิกการวางดอกไม้ทันที
ปัจจุบันอยู่ในความรับผิดชอบของทางเทศบาลนครนนท
ซึ่งก็เป็นคนละส่วนกับโป๊ะเรือที่อยู่ในการดูแลของกรมเจ้าท่า
ซึ่งได้ห้ามไม่ให้แฟนคลับนำช่อดอกไม้มาวางที่โป๊ะเรือ
เพราะกลัวว่าจะไม่ปลอดภัยค่ะ